พาไปดูเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นในวันนี้ไฟไหม้คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัด
ระยองค่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ประสบเหตุส่วนหนึ่งก็

ไม่มีสิทธิ์ให้ใครเข้าใกล้ มีแมวกี่ตัวพี่อยู่ข้างในอะ สามตัว อ่ามีแมวสามตัว
มันช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าไฟมันลุกเนี่ยเข้าไปมันมันมีแก๊สมีอะไรอยู่ด้วย
ใช่ มันอันตรายอันตรายเพราะเราต้องเอาชีวิตเราไว้ก่อน มันอันตรายนะพี่เนาะ
คุณผู้ชมที่เลี้ยงแมวหรือมีสัตว์เลี้ยงที่รักเนี่ยเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ
โอ้โห มันอยู่ในนั้นไม่รู้มันจะช่วยตัวเองได้หรือเปล่านะคะแต่เราออกมาได้แล้วแต่มันอยู่ในนั้นอีกสามตัวค่ะ
เจ้าของเจ้าของแมวเขาก็พยายามอยากจะเข้าไปช่วยก็ต้องมีคนคอยห้าม
นะคือบ้านพี่เขาเนี่ยอยู่ติดกับร้านมือถือซึ่งเป็นร้านต้นเพลิงนะคะแล้วมีแมวอยู่ในนั้นสามตัว
ตอนที่ไฟมันไหม้เนี่ยนี่ค่ะดูใจจะขาดเพราะว่ามันมีเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะด้วย
คือไม่อยากจะนึกถึงความปลอดภัยของตัวเองอยากจะเข้าไปแล้วค่ะเพราะแมวอยู่ในนั้นสามตัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอบ้านค่ายค่ะร้านต้นเพลิงเป็นร้านขายมือถือ
ไฟอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะมันลุกไหม้อย่างรุนแรงข้าวของในร้าน
อันนี้คือเบาลงแล้วนะคะมันไม่เหลือซากนะคะเจ้าของตลาดกับญาติเจ้าของตลาด
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านชำเนี่ยก็พยายามบอกเจ้าหน้าที่บอกไปช่วยแมวหน่อย
มันอยู่ในร้านนะคะกลัวว่าจะถูกไฟคลอกตาย เนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ก็ช่วยแมวทั้งสามตัวออกมาได้สำเร็จนะคะคุณผู้ชม โอ้โหดีใจด้วยนะ ช่วยได้
เนี่ยค่ะออกมาแล้วโอ้ยังเป็นลูกแมวอยู่เลยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ
ช่วยได้ทั้งสามตัวค่ะ ส่วนบ้านต้นเพลิงค่ะเจ้าของร้านมือถือเนี่ย
พอมาถึงที่เกิดเหตุ เข่าซุดเลยค่ะนะคะเขาบอกว่าเปิดร้านมาหกปีนะคะ
แล้วก็บอกว่าระบบเซฟตี้มันไม่ค่อยดี
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก็ไม่รู้จะถามหาความรับผิดชอบจากใครนะคะ
ในร้านมีทั้งมือถือใหม่มือถือเก่ามือถือที่ลูกค้าเอามาให้ซ่อม
ความเสียหายรวมแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าห้าแสนบาทค่ะ
ก็สันนิษฐานว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
แต่ว่าก็ต้องรอให้ทางพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ
นี้ไปประมาณเท่าไหร่แล้วครับที่ลงทุนไปอยู่ประมาณเนี้ย เกือบห้าแสนแล้ว นี่แหละค่ะความสูญเสียนะคะไฟไหม้นี่ประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะคะ ใช่